ลักษณะแบบนี้ทุกวันนะคะในเวลานี้เนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเรื่องสำคัญมากจริง
คือเธอเนี่ยป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี
และนี่ค่ะเธอช่วยดูแลคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปี
คุณยายก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกันป่วยทั้งคู่
แต่เธอบอกว่าเธอป่วยแต่เธอยังมีแรงเธออยากจะช่วยดูแลคุณยาย
ถึงขั้นที่คุณยายบอกว่าแล้วถ้าหนูออกจากโรงพยาบาลไปก่อนแล้วใครจะดูแลยายล่ะ
ตรวจไข้วัดความดันการเต้นของหัวใจป้อนยาเช็ดตัว
รายงานพยาบาลว่าอาการคุณยายเป็นยังไง
บอกว่าสู้นะคะคุณยายลูกคุณยายรออยู่หนูคงทำหน้าที่แทน
ลูกคนยายได้แค่เวลานี้เพราะไม่มีใครเข้ามาเยี่ยมได้นะคะ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่คนชื่นชมผู้หญิงคนนี้กันเยอะมากจริงแล้ว
เธอก็โพสต์คลิปคุณยายอีกรอบแล้วก็บรรยายข้อความว่ายายแก
บอกว่าถ้าหนูออกจากโรงพยาบาลไปก่อนใครจะดูแลยายนี่นะคะก็
บีบหัวใจมากวันนี้ใส่ออกซิเจนและน้ำเกลือให้ยายเพราะว่า
คุณยายแกท้องเสียเธอให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ นี่คือเรื่อง
ราวดีน่าชื่นชมเรื่องของการช่วยเหลือกันเรื่องของความมีน้ำใจนะคะ
ถึงแม้เธอจะป่วยเหมือนกันเธอก็ป่วยโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
แต่อยู่โรงพยาบาลเดียวกันคุณยายอายุเยอะช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยวีดีโอคอลคุยกับคุณสุจิตรานะคะ
หญิงสาวในคลิปอะค่ะตอนนี้เธอยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอกับคุณยายรักษาอยู่คนละห้อง
ตอนที่เธอเดินไปเอ็กซาเรย์ปอดผ่านห้องของคุณยาย
ได้ยินเสียงคุณยายร้องไห้ค่ะคุณยายไม่ยอมกินยา
ไม่ยอมไปเอ็กซาเรย์ปลอดเธอก็เลยเข้าไปปลอบ
แล้วก็ไปถามคุณยายว่าทำไมไม่กินยาทำไมไม่เอ็กซาเรย์
คุณยายบอกว่าไม่อยากไปยังไงยายก็ไม่น่าจะรอด

คุณสุจิตราก็เลยบอกว่าปลอบใจคุณยายไปค่ะ
ปลอบใจไปว่าเราก็เป็นเหมือนยายเราต้องหายกันสิคะ
แล้วก็พยุงคุณยายเลยไปห้องเอ็กซเรย์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
ตีสี่ของอีกวันคุณยายมาเปิดประตูห้องเธอค่ะ
แล้วก็กลับไป เธอก็เลย ลุกไปดูคุณ ยาย กูถามทุกวันตลอดเลย ช่วงที่เราอยู่อะไรเงี้ยรู้ปะรู้ปะ
ไปวัดไข้ให้คุณยายปรากฏว่าคือคุณยายไข้ขึ้น
เธอก็เลยช่วยเหลือนะคะเช็ดตัวให้คุณยายจนอาการดีขึ้น
พอคุณหมอเห็นว่าดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ
คุณหมอเขาอนุญาตนะคะอนุญาตให้มาอยู่ห้องเดียวกันนะคะ
และคุณหมออนุญาตให้คุณสุจิตราดูแลคุณยายค่ะ
ค่ะพี่ คุยกับพยาบาลเหมือนแกไม่ยอมกินยา
ก็ร้องไห้ก็แกบอกว่า อ่าอย่างแกคิดว่ายังไงแกก็ไม่รอดอะค่ะพี่เพราะว่าแกบอกว่าแกทรมานนะคะเหมือนแบบแกปวดเนื้อขั้นตัวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่ายายอย่าพูดอย่างนั้นสิคะเพราะว่าถ้ายายไม่รอดหนูก็ไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นโรคเดียวกันแล้วหนูก็เช็ดเช็ดเช็ดให้แก แกก็บอกว่าเริ่มรู้สึกดีขึ้นหน่อย หนูว่ายายโอเคใช่ไหมแล้วก็เช็ดตาเนี่ยค่ะพี่
แล้วก็วัดอุณหภูมิใหม่ก็เออลดลงนิดนึง

แกบอกว่าเดินมาหายายบ่อยหน่อยนะ
นี่นะคะซึ่งตอนนี้คุณยายย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในตัวเมืองค่ะ
เพราะว่าคุณยายอาการแย่ลงนะคะเธอก็รู้สึกเป็นห่วงคุณยาย
ถามอาการคุณยายจากคุณหมอตลอดนะคะ
คุณหมอบอกเธอว่าคุณยายเข้าห้องไอซียูค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหเธอก็เลยต้องส่งกำลังใจอยากให้คุณยายหายเร็วนะคะ
คุณยายเก่งอยู่แล้วค่ะคุณยายก็ต้องสู้เนาะ
ปกติหนูก็จะพูดกับแกแบบนี้คุณยายเก่งอยู่แล้วคุณยายไม่เหนื่อยหรอก
ไข้ก็ลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ คุณยายหายเร็วๆนะคะ ครับ
เป็นกำลังใจให้คุณยายแล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันนะคะ
ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ต้องรออยู่รอได้รับการรักษา
คุณยายอีกเหมือนกันนะคะคุณยายท่านหนึ่งวัยแปดสิบปีนะคะอยู่ย่านบางขุนเทียนค่ะ
นอนรออยู่ที่บ้านมาสามวันค่ะจนล่าสุด
จะมีรถพยาบาลมารับนะคะแล้วก็ได้เข้ารับรักษาตัวกับคุณหมอ
ค่ะ นี่เป็นหน่วยแพทย์กู้ชีวิตของโรงพยาบาลกลางกรุงเทพมหานครนะคะ เข้ามารับตัวคุณยายวัย แปดสิบ ปีไปรักษา เป็นคุณยายอยู่ที่ย่านบางขุนเทียน ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับลูกสาวของคุณยายท่านนี้นะคะ ผ่านวิดีโอคอล ลูกสาวเล่าบอกว่า ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายนที่เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยทุกปีก็จะมีการรวมญาติทานข้าวกัน ทีนี้วันนั้นนะคะมีน้องคนหนึ่งที่มาร่วมวงกินข้าว
มีอาการเป็นหวัด แต่เขาคิดว่าเออคงเป็นไข้หวัดแดดละมั้ง เพราะว่าแดดมันก็แรงเนาะช่วงหน้าร้อน แล้วก็คิดว่าอาจจะติดหวัดมาจากแฟน ซึ่งวันนั้นแฟนเขาก็มานั่งกินข้าวด้วย ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าครอบครัวเนี่ยปกติอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไง แต่สองวันหลังจากการรวมญาติค่ะ ปรากฏว่าครอบครัวนั้นเนี่ยไปตรวจโควิด ติดทั้งบ้านเลยนะคะ พ่อแม่ลูกแล้วก็แม่ของแฟนก็ติดเหมือนกัน เท่านั้นแหละ เธอบอกว่าอ้าวบ้านเราก็ต้องตรวจแล้วล่ะ เพราะว่ามานั่ง กินข้าวโต๊ะเดียวกันวงเดียว อืม ค่ะ
กันเลย ก็ไปตรวจกันก็มีเธอ มีคุณยายซึ่งก็คือคุณแม่ของเธอนะคะ แล้วก็ลูกชายกับลูกสาวของเธอสี่คน ปรากฏคุณยายติดคนเดียวค่ะ เธอไม่ติดแล้วก็ลูกเธอก็ไม่ติดนะคะ อืม
คุณยายวันแรกมาก็ยัง อาการก็ยังไม่ได้ออกนะแต่พอมาวันที่สองก็รู้สึกว่ามีไข้ เริ่มจะมีไข้ ก็เลยเอายาพาราให้แกกินแกก็คิดว่าแกคงจะเป็นไข้นั่นแหละ
หลังจากที่ไปตรวจเพราะว่าไปตรวจแล้วผลยังไม่ออกไงผลจะออกหลังจากวันตรวจอีกวันหนึ่งพอผลไปตรวจผลมาวันนั้นแกเป็นไข้แล้วเขาโทรมาบอกว่าคุณยายติดเชื้อนะคะก็คือตอนนั้นแกเป็นไข้แล้วแล้วก็เริ่มเวียนหัวก็คือตัวโรคประจำตัวแกมีอยู่แล้วก็คือความดัน
ซึ่งช่วงที่รอรถมารับไปโรงพยาบาลนะคะคุณยายก็กินยาพาราลดไข้แล้วก็ยาความดันหลานๆก็ช่วยกันโทรประสานอยู่สามวันนะคะถึงจะมีรถพยาบาลมารับล่าสุดลูกสาวก็โทรหาคุณแม่หลังโทรหลังไปถึงโรงพยาบาลนะคะคุณยายแกบอกว่าไม่เป็นไรแล้วถึงโรงพยาบาลแล้วอยู่กับหมอเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วง
ฝั่งลูกสาวก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อซ้ำอีกรอบเพื่อความสบายใจ เพราะว่าเธอเป็นคนดูแลคุณยายไงแล้วก็มีหลานตัวเล็กอยู่ด้วยคือเชื้อรอบเนี้ย ต้องบอกจริงมันเหมือนซ่อนแอบยังไงก็ไม่รู้ว่าตรวจรอบแรกไม่เจอรอบสองไม่เจอเอ้าตรวจรอบสามกลับเจออะไรแบบนี้คือมันก็ต้องสังเกตตัวเองกันดีๆจริงๆนะคะ